บอกว่าพี่เจ้าหน้าที่ขอหน่อยอยากฉีดแล้วฉีดเลยได้ไหม

คือเดินเข้าไปในร้านขายยาเราก็ฉีดได้ตามห้างเราก็ฉีดได้
เขามีรถโมบายเลยมาถึงเราก็ไปฉีดตามจุดที่เขาจอดรถโมบายเลย
เราพูดคุยกับคุณสาธิตปิตุเตชะนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
เราวีดีโอคอลกันนะฮะสวัสดีครับรัฐมนตรีช่วยฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณสืบสกุลครับคุณสุภั
สลาครับ ไทยรัฐครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ให้ครอบคลุมแล้วก็ต้องยอมรับว่าต้องให้ความสำคัญของคนที่ลงทะเบียนก่อน
การลงทะเบียนก่อนเนี่ยจะมีความสะดวกสบายก็คือว่า
เป็นสล็อตที่ลงทะเบียนวันเวลาเราสามารถที่จะบริหารจัดการเวลาของเราได้
แล้วก็หลังจากฉีดแล้วก็ รอตรวจสอบอาการ สามสิบ นาทีนะครับ
ทางกทมก็จะทดลองในกรุงเทพซึ่งเมื่อวานมีการทดลองไปบางส่วน
เพราะฉะนั้น พอมีจำกัดจำนวนประมาณสักผมยกตัวอย่างเช่นแต่ละจุดประมาณสามร้อย
ถ้าท่านมาคนที่สามร้อยกว่าก็อาจจะไม่ได้ฉีดในวันนั้นก็อาจจะเป็นปัญหา

ก็เป็นไปตามหลักการที่เราจะปูพรมให้ได้เข้าถึงวัคซีนให้มากที่สุด
และการเข้าถึง อยู่ในหลักการว่าวัคซีนต้องฉีดแล้วทุกคนมีความปลอดภัย
นะครับ ก็หมายความว่าต้องมีการติดตามอาการถ้ามีปัญหาก็จะต้องพาส่งโรงพยาบาลอืม
หรือมีหน่วยแพทย์พยาบาลที่ต้องช่วยชีวิตได้ในขณะนั้น
ถ้าไม่ไหวก็ต้องไปโรงพยาบาลให้ที่ใกล้ที่สุด ครับ
เพราะฉะนั้น คำถามว่า walk in เกิดขึ้นได้หรือไม่
ผมคิดว่าเกิดขึ้นได้แต่ภายใต้การจัดการที่เป็นระบบ นะครับ
แล้วก็ต้องไม่ต้องให้ความสำคัญของคนที่ลงทะเบียนก่อน
เพราะไม่งั้นเนี่ยคนที่ลงทะเบียนเขานัดเวลามาแล้วนัดวันมาแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นปัญหาครับ ครับอืม

คือเมื่อวานทางคณะกรรมการวัคซีนก็คงส่งสัญญาณไปแล้วล่ะ
แล้วก็ทางจังหวัดต่างก็คงรับทราบแล้วล่ะนะครับ
ทีนี้ฮะทางจังหวัดต่างเขาก็ต้องรอแบบนี้
ต้องรอวัคซีนจากส่วนกลางหรือทางกระทรวงจัดสรรไปให้เนี่ยนะครับ
ตรงนี้ท่านจัดสรรกันยังไงดีฮะ
วัคซีน ล็อตใหญ่นะครับ

เรามีวัคซีนก่อนที่ล็อตใหญ่จะมาตามลำดับอยู่แล้วนะครับ
โดสเนี่ยจะมาถึงวันสองวันนี้
หลัง จากนั้นประมาณสักวันที่ยี่สิบกว่าเนี่ยอ๋อครับ
ซึ่งในส่วนนี้เราก็อยากจะรู้สึกว่า

พื้นที่ ระบาดก็จะต้องได้รับวัคซีนในส่วนนี้ไปฉีดครับ
โดยเฉพาะกรุงเทพกับ หก จังหวัดที่ยังมีการระบาดอยู่
เราก็จะ ฉีดในพื้นที่ที่มีความจำเป็นในการระบาด ครับ
ก็เราให้ความสำคัญก่อนนะครับ
อันนี้เราทำมาก่อนก็คือ
ผู้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงคือ หกสิบ ขึ้นไปกับคน
ผมใช้คำว่าคนป่วยกับคนแก่ใกล้บ้านท่าน

ขณะนี้ได้ประมาณ เกือบสามล้านแล้ว อืม
ในในสิบหกล้านนี้ในสองช่วงสองเดือนนี้นะครับ

เมื่อเราให้สองกลุ่มนี้แล้วเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีการปรับมีการนัดแล้ว

กลุ่มอื่นๆก็จะเข้ามาฉีดได้ด้วย
โดยการเป็นลักษณะว่ามา walk in ก็ตาม

และสามารถมีชุด การ แพทย์ที่สามารถที่จะเป็นไป
จะต้องฉีดให้กับพนักงานสอบสวนจราจรนะครับ

แล้วก็มีระบบมีคุณหมออยู่แล้วมีพยาบาลอยู่แล้ว
เขาฉีดให้กับตำรวจของเขานะครับแล้วก็ มีสามารถมีอุปกรณ์มีอะไรครบครัน อืม
แล้วก็สามารถรักษาได้ด้วยเนี่ยอันนี้ก็น่าจะมีการแบ่งวัคซีนไปกระจายไป
หรือถ้าเป็นบริษัท ใหญ่ๆที่มีเจ้าเอ่อหรือน่าจะเป็นสมมติบริษัทใหญ่ ครับ
มีพนักงานเยอะแต่ต้องมีโรงพยาบาลไปจับคู่ในการไปไปฉีดนะครับ
ต่างๆที่ขนส่งอาหารนะครับกลุ่มนี้ ผมกำลังหารือกับทางท่านผู้ว่ากทม.
อยู่ว่าจะทำอย่างไรให้คนกลุ่มเสี่ยงพวกนี้ได้มีโอกาสเข้ามาฉีดในสถานที่เดียวกัน
หรือถ้าก ทม เห็นว่าการกระจายจุดต่างๆมันทั่วถึงคนทุกกลุ่มอยู่แล้วก็ อืม ครับ
ก็ไปฉีดตามจุดต่างๆที่จะมีทั้ง walk in แล้วก็ลงทะเบียน ซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวต้อง หารือกับกทมให้ชัดเจนครับ ครับ อืม กทมนี้จะเป็นโมเดลต้นแบบเลยไหมฮะหรือว่าทางจังหวัดระยองไหมฮะ
ท่านสาธิต ระยองเราเตรียมแผนแล้วครับเดี๋ยวผมกำลังจะทำให้ระยองเป็นการจัดการ
ผมยกตัวอย่างเช่นบริษัทในเครือปตทเนี่ยนะครับมีพนักงานโรงงาน
ซึ่งในกลุ่มนี้เป็น เป็นโรงงานที่อาจจะบอกได้ว่าเป็นถ้าเกิดระบาดก็จะเป็นคลัสเตอร์ใหญ่
ถ้าเราร่วมมือกับโรงพยาบาลระยองนะครับ แล้วเราไปจัดจุดฉีดฉีดให้เขา ครับ
แล้วก็สามารถ จัดฉีดให้เข้าถึงและสามารถลงทะเบียนหมอพร้อมได้สะดวกนะครับ ครับ
สถานที่ เปิดโล่งสามารถ อ่า กลุ่มสถานประกอบการเนาะท่านเนาะ
จะมีการขยับไปในส่วนนี้ครับก็จะพยายามทำให้ได้
เดือนหน้าเดือนหน้าเดือนหน้าประมาณประมาณต้นเดือนหน้าแล้วก็ลองดูว่ามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน
ครับเท่าที่คณะกรรมการวัคซีนส่งสัญญาณมาก็เท่ากับว่า
อีกครึ่งเดือนตรงนี้ก็คือการเตรียมความพร้อมแล้วท่านนะในเรื่องของระบบ

ขอให้ช่วยกันลงทะเบียนให้กับสองกลุ่มก่อน
ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงคือถ้าเขาติดเชื้อแล้วมีโอกาสเสียชีวิตสูง
ก็คือกลุ่มคนแก่แล้วก็คนป่วย
อันนี้เราช่วยกัน ก่อนนะครับแล้วเราเรา คนอื่นก็ค่อยๆตามมาครับอืม ครับ
ขอบคุณนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ที่วิดีโอคอลคุยกัน ครับคุณสืบสกุลนะครับ
คุณสุภัสราครับ สวัสดีครับ ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีครับ
เพราะคนไทยก็ถามแหละว่าพร้อมหรือไม่อย่างไรนะครับดัง